คุณผู้ชมค่ะในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาดแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าหลายๆอาชีพได้รับผลกระทบกันไป
ร้านคงร้านค้าขายของขายของเองก็ต้องมีการปรับตัวเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของบรรดาแบบว่าคนที่เขาไม่มีเงินเขารายได้น้อยถูกไหมคะคุณ
แต่ก็ได้รับผลกระทบโดยทั่วถึงไปดูไอเดียของร้านไส้อั่วกันดีกว่าร้านนี้เขามีไอเดียในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ยังไงบ้าง
คุณวาสนาไหวคิดเจ้าของประชันฟาร์มหน่อย
คุณวาสนาเนี่ยบอกว่าเริ่มแรกเนี่ยนะคะได้ทำฟาร์มเลี้ยงหมูไก่โค
พอทำไปเนี่ยสัตว์ที่เลี้ยงมันมากขึ้นมากขึ้นจนมันล้นตลาดใช่ไหมคะ
ก็เลยมีแนวคิดว่าเฮ้ย ลองมาแปรรูปดูไหม
เป็นการทำอาหารสำเร็จรูปด้วยวัตถุดิบที่เรามีอยู่
มีทั้งหมูยอมีทั้งไส้องไส้อัว
แต่ที่มันขายดีมากสุดก็คือไส้อัวนั่นเองจ้า
ไส้อัวที่นี่นะคะเขาจะมีสูตรเด็ดด้วยไม่เหมือนใคร
เพราะไส้อัวของร้านนี้คุณดูนะ
เขาจะเน้นหนักไปที่เครื่องสมุนไพรเป็นหลัก

คุณจะได้กลิ่นของสมุนไพรตลอดเวลา มันหอมใช่ มันหอมไง
แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ทุกขั้นตอนคุณเห็นไหมคะ
เขาจะมีแบบความพิถีพิถันมากแล้วก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดมาก
ส่วนการที่เขาเอาไส้อัวไปเผาหรือว่าไปย่าง
ที่นี่เขาก็มีวิธีทำที่มันไม่เหมือนใคร
ยังไงเพราะว่าเขาจะใช้เปลือกมะพร้าวมาเป็นเชื้อเพลิงแทนทาน
แบบนี้มันจะยิ่งหอมนะ ถูกต้องคุณชนะ
คือเขาบอกว่ามันจะทำให้ไส้อัวเนี่ยมีกลิ่นหอมน่ารับประทานมากขึ้น
เชื่อไหมคุณวิธีการนี้แหละแบบนี้แหละ
ทำให้มียอดสั่งซื้อจากทั่วประเทศต่อเนื่อง
ปังมากปังสุดฉุดไม่อยู่เลยจริงคุณผู้ชม
ส่วนด้านลูกสาวนะคะคือเขาบอกว่าตอนนี้
ต้องเข้าใจแหละว่ามันเป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิดถูกไหม
ทางร้านเขาก็เลยอยากจะเอาใจคนที่เฮ้ยรายได้อาจจะลดน้อยลง
หรือว่าคนที่ได้รับผลกระทบต่างก็เลยปรับลดราคาให้กับลูกค้า
อย่างเช่นไส้อัวเนี่ยค่ะครึ่งกิโลปกติหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ทางร้านเขาก็ลดว่าครึ่งกิโลแบบนี้เหลือเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น

ใช่แล้วเป็นการลดราคาเพื่อช่วยเหลือผู้คนกันด้วย
ก็เลยทำให้ช่วงโควิดแบบนี้มีคนสั่งออเดอร์เพียบเลยนะคะ

อยากจะสั่งไปทำทานกันที่บ้านใช่ไหมคะ

เขาบอกออเดอร์พุ่งสูงขึ้นเรื่อยเลยนะ
ไม่ใช่แค่ไส้อัวที่ลดราคาเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าสินค้าอื่นในร้านเขาก็ลดราคาเหมือนกันนะ
เห็นแบบนี้ใครอยากสั่งไส้อัวอร่อยมาทาน
คุณผู้ชมเราให้เบอร์โทรศัพท์ไว้เลยนะ
สั่งกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สี่ หก หนึ่ง สาม สี่ สอง เก้า ไส้อั่วประชันฟาร์ม
เป็นไส้อัวเผาเตาดินของดีเมืองแพร่